ผู้ชมต้องตื่นแล้วล่ะ ห้ามพลาดเลยเป็นช่วงที่เราจะมาสร้างขวัญกำลังใจกันว่าเราอาจจะเป็นเศรษฐีใหม่ก็ได้
ใช่คุณผู้ชมต้องเขยิบเข้ามาใกล้หน้าจอเยอะเตรียมโทรศัพท์มือถือไว้

เปิดกล้องเจออะไรปุ๊บถ่ายเลยวันนี้วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ค่ะ
พรุ่งนี้วันที่หนึ่ง ถูกต้องเป็นวันแห่งความหวังของ หลายๆคน
พาไปดูเรื่องราวแปลกเรื่องราวความศรัทธาความเชื่อแล้วมันก็พ่วงเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขกันหน่อย
คุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณแล้วแต่คุณผู้ชมจะเชื่อจะเห็นแล้วกัน
พาไปดูที่แรกครับไปที่บุรีรำนะฮะนี่เลยคุณผู้ชมนะฮะนายประเสริฐศรีตระวัน
เป็นรองนายกอบตตูมใหญ่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำนะครับ
เขาบอกว่าเขาฝันเห็นนะเห็นผู้หญิงผมยาวเนื้อตัวเปียกน้ำเนี่ยนะฮะ
อุ้มลูกน้อยไปขอความช่วยเหลือให้เอาตัวเขาเนี่ยขึ้นมาจากลำห้วยหน่อย
แล้วขึ้นไปที่บนฝั่งหน่อยพอรุ่งเช้าเอ๊เมื่อคืนฝันแปลก
ตรงไหนที่ที่มีคนมาเข้าฝันมาขอให้ช่วยนะก็เลยเอาคนงานเนี่ยเอารถแบ็คโฮล
ไปปรับที่ขุดลอกคลองห้วยตาเจียมเพื่อทำเขื่อนกักเก็บน้ำในช่วงหน้าฝน
ก็แจ้งบอกว่าเนี่ยไปเจอต้นตะเคียนหกต้นเลยนะอยู่ใต้นี้
ลึกลงไปสักประมาณสามเมตรอายุกว่าสองร้อยปีคุณผู้ชม
ทีนี้เขาก็เลยแจ้งไปทางอบตตูมใหญ่ซึ่งฝันพอดี
ฝันพอดีว่ามีคนมาบอกว่าให้เอาขึ้นจากข้างล่างหน่อย
ก็เลยขุดเอาต้นตะเคียนขึ้นมาไปไว้ที่วัดนะครับ
ทีนี้ด้านชาวบ้านก็เลยมีการนำเครื่องเส้นไหว้ดอกไม้ทูบเทียน
เครื่องดื่มน้ำวงน้ำหวานเนี่ยที่สำคัญแป้งเอาแป้งไปด้วย
เอาแป้งไปปะรูปต้นตะเคียนให้ขาวโพนก็แน่นอนแหละไปหาเลข
หวังจะมีเรื่องของโชคลาภขึ้นมาแล้วกันนะครับ
อันนี้ก็เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำ
จากบุรีรำไปแล้วเดี๋ยวพาต่อเลยละกันค่ะคุณผู้ชม
ไปที่สุพรรณบุรีกันบ้าง พาไปที่วัดอุทุมพรารามที่วัดไผ่แขกเนี่ยแหละนะคะ
อยู่ที่ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ดูสิคะชาวบ้านที่เขาแห่กันไปที่วัดไผ่แขกเนี่ยนะคะ
มากันห้าร้อยกว่าคนก็มากราบไหว้มาบูชาถวายสังขทาน
ขอขมาเนื่องในวันพระรวมถึงมาแก้บนหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
แล้วก็พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีมาลงณหน้าทองเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลด้วย
แล้วก็เมื่อวานนี้นะคุณเห็นไหมเนี่ย
คือชาวบ้านเขามาทำบุญกันเยอะทีนี้มีพ่อค้าจากกรุงเทพอะค่ะ
เขาก็มาเสี่ยงเซียมซีอันนี้เสี่ยงเสี่ยงเซียมซีเนี่ย
หลายคนก็จับตารอดูเหมือนกันนะเพราะเขาก็เชื่อกันว่าเวลาที่เสี่ยงเซียมซีเสร็จแล้ว

คิดว่าเป็นเลขนำโชคครับปรากฏว่าพ่อค้าจากกรุงเทพเนี่ย
เสี่ยงเซียมซีได้เลขสิบเอ็ดค่ะคุณผู้ชมก็เอาไปเสี่ยงโชคต่อ
แล้วในวันที่ หกถึงแปด มีนาคมนี้ค่ะจะมีงานปิดทองพระประจำปีของทางวัดด้วยนะคะ
เผื่อใครจะไปงานบุญงานปิดทองเนี่ยก็สามารถไปได้ หกถึงแปด มีนาคมนะคะ
ที่วัดไผ่แขกที่สุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ
ไปต่อที่วัดสว่างอารมณ์นะฮะตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
มีนักเสี่ยงโชคก็ไปหาตัวเลขกันแน่นวัดแหละนะครับไปทุกงวดเลย
ขอพรกราบไหว้พระเงินพระทองซึ่งงวดที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนไปขอแล้วถูกกับคุณผู้ชมถูกรางวัลที่หนึ่งห้าใบรับเละไปสามสิบล้านนะครับ
พอเป็นข่าวเป็นข่าวไปแน่นอนครับคนที่เขาอยากได้บ้างเนอะ
เขาก็ไปขอไปกราบไหว้ไม่ขาดสายแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเลขอะไรนะ
ก็แล้วแต่คนไปขอไปเชื่อแล้วกันว่าจะได้อะไรกลับมาแล้วกันนะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันนะเป็นความหวัง
วันพรุ่งนี้หนึ่งมีนาคมคุณผู้ชมอย่าลืมติดตาม
หน้าจอของเราถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไป
ค่ะอาจจะซื้ออะไรก็เอาแต่พอดีแล้วกันนะคะคุณผู้ชมเห็นพูดถึงเรื่อง